ทีมข่าวของเราก็ไปเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์
จุดที่ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียน
ก็มีคนที่เดินทางไปร้องเรียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนเหมือนกัน
สัปดาห์นี้ยังยืนยันอยู่นะคะว่าตั้งโต๊ะรับเรื่อง
ไปจนถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้

ก็มีทั้งคนจากกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
พอมาถึงที่นี่แล้วที่กรมประชาสัมพันธ์
ก็ต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่าง
ใส่หน้ากากอนามัยแล้วจัดที่นั่งก็จัดห่างกัน
ตอนยืนเข้าคิวก็ยืนห่างกัน
คนเยอะเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าทางกระทรวงการคลัง
ก็พยายามที่จะเพิ่มเจ้าหน้าที่ให้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ
คือไม่ต้องให้ประชาชนไปถึงโต๊ะ
แต่มีเจ้าหน้าที่ที่ไปสำรวจตรงที่ประชาชนนั่ง
คือสำรวจข้อมูลเบื้องต้นให้ก่อนนะฮะ
ก่อนที่จะไปส่งไว้ที่โต๊ะที่รับเรื่อง
แต่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบบรรยากาศวันนี้
กับวันแรกเลยค่ะที่มีการเปิดรับเรื่องเนี่ย
วันนี้ประชาชนก็เริ่มบางตาเพราะว่าหางแถวก็ไม่ได้ยาว
ล้นออกมานอกกรมประชาสัมพันธ์เหมือนวันแรกจำได้ไหม
วันแรกยาวไปถึงกระทรวงการคลังเลย
ซึ่งประชาชนก็ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการยื่นคำร้อง
แล้วก็มีการสั่งเพิ่มจำนวนโต๊ะรับเรื่องเนี่ยนะคะ
เป็นสามสิบโต๊ะแล้วโต๊ะนึงเนี่ย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องอยู่รับเรื่องได้สองท่าน
ดังนั้น สามสิบ โต๊ะก็รับเรื่องได้ครั้งหนึ่งเนี่ยหกสิบ คน
แล้วเขาก็จัดสรรพื้นที่ต่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม
ก็ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
ส่วนคนที่เดินทางมาวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากรู้ละค่ะ
ว่าลงทะเบียนไปแล้วลงไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เอ๊ยังไม่ได้รับแจ้งความเคลื่อนไหวเลย
มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วส่วนใหญ่ประชาชนก็จะสอบถามนะคะ ลุงไปลงทะเบียน แล้ว ทุกอย่าง
เอกสารทุกอย่างผ่านหมด แต่ ไม่ผ่านอยู่ที่ที่ธนาคาร คือลุงเอาไปมันต้องทำเป็นพร้อมเพย์เขา
นะนำมาเป็นพร้อมเพย์ถ้าไม่ใช่พร้อมเพย์ เงินก็โอนเข้าไม่ได้ นี่ไงหลายๆคนเจอปัญหาแบบนี้เหมือน
บางทีกรอกเลขบัญชีธนาคารอื่นไปแล้ว
แล้วมันมีปัญหาเรื่องของการโอนเงิน
เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าควรที่จะกรอกเป็นเลขที่พร้อมเพย์
ผูกกับบัตรประชาชนอันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้าเกิดว่าใครใช้พร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะนายลวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลัง
ก็ได้เปิดเผยจำนวนคนที่ผ่านเกณฑ์รับเงินช่วยเหลือจากมาตรการ
เราไม่ทิ้งกันแตะสิบสี่ล้านคน
ก็คิดว่าน่าจะสามารถโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ได้ทั้งหมดในช่วงสัปดาห์นี้
ส่วนจุดรับเรื่องทบทวนสิทธิ์ชั่วคราวที่กรมประชาสัมพันธ์
คือจะเปิดถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม
เวลาราชการนะคะคุณผู้ชมแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งช่วงเย็น

บอกว่าไม่สะดวกเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์ทำยังไง
สามารถไปร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมของแต่ละจังหวัด
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้าจนถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นเหมือนกันค่ะ
ซึ่งกระทรวงการคลังก็คาดว่าภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เนี่ยนะคะ
จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมด
ให้แล้วเสร็จได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
น่าจะได้สักประมาณแปดสิบแปดประมาณเก้าสิบแปดหรือว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์

อย่างเช่นกลุ่มที่ยังต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กลุ่มที่เคยยื่นเรื่องทบทวนสิทธิ์ไป
แล้วก็ผู้พิทักษิตจะลงพื้นที่

ตรงนี้ก็คืออาจจะยังเกิดปัญหาอยู่บ้างนะคะ
สรุปเบื้องต้นนะฮะว่ายังคงเปิดจุดร้องเรียนตรงนี้

ตามกำหนดเดิมเท่านั้นนะครับ ค่ะ